คุณผู้ชมคะให้มาดูเหตุการณ์ระทึกไฟลุกบนถนนกันหน่อยค่ะ

มันไม่ใช่รถบนถนนคันใหญ่ใหญ่แต่เนี่ยคือรถเก๋งที่เขาล้อเนี่ย
ไฟลุกเพราะว่ามันบดมันบี้ไปกับถนนจนไม่เหลือล้อแล้ว
ทนขับไปแบบนั้น นั่นน่ะสิเดี๋ยว
คุณผู้ชมดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ เฮ้ย จะบดไปไหนวะน่ะ ฝืนขับอย่างนี้เลยนะ ชนแล้วหนีปะวะเนี่ย
ไปใหญ่เลยว่ะทีนี้ โอ้โห สงสารรถที่ ว่ะ
คุณแบบนี้บนถนนน่ะนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งตอนตีสี่กว่าค่ะ
ขาวคันนี้เขาไปชนอะไรมาไปโดนอะไรมาก่อนหรือเปล่า
คือรถไปโดนอะไรมาส่วนคนขับไปโดนตัวไหนมาเหมือนกัน
ทนขับบี้ให้ยางมันบี้กับถนนแบบนี้
คุณว่าเขารู้ไหม ใช่ค่ะ ไม่เหลือยางแล้วอันนี้ ไม่เหลือยางแล้วแม็กก็คงพังแล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะไปหมดแล้วเนี่ยเขาถึงบอกไงว่าเหลือแต่จันเบรก
ทีนี้ค่ะคนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยนะเขาก็ถ่ายมาเรื่อยนี่แหละ

มีมอเตอร์ไซค์ที่เหมือนกับพยายามจะบอกกับคนที่ขับรถเก๋งขาวคันนี้ค่ะ
มอเตอร์ไซคันนั้นน่ะคือคุณสนเดอะสตาร์นักร้องอะคุณ

คือพลเมืองดีแถวนี้เขามาคอยห้ามปราม
ไม่ให้คนขับรถคันสีขาวขับต่อไป
ดูสิบอกเออหยุดเถอะหยุดเถอะมอเตอร์ไซค์ก็คอยขวางอยู่แบบนี้

เพราะมันอันตรายทั้งต่อคุณเองแล้วก็ต่อเพื่อนร่วมทางด้วย

เขาจะยอมฟังไหมเดี๋ยวลองดูกันหน่อยนะคะ
น่าจะเมา เกิดอันตรายคนอื่นนะครับ เมาหรือเปล่า

รถคุณพังหมดแล้วตอนนี้ยางไม่เหลือ เขา
เขาบดมาไกลผมถ่ายผมตามตูดมาตลอดทางเลยไง

โหดูไปใหญ่เลย

ไปแล้ว
โอ้โหห้ามก็แล้วปรามก็แล้วแต่ยังไปต่อครับคุณ

เขาบอกว่าขับแบบนี้เป็นกิโลกิโล
เขาบอกระยะทางนี่สองกิโลนะคุณ
แต่เนี่ยพอคนที่อยู่ในรถเขารู้ว่า

ใช่ค่ะแล้วคนขับรถสีขาวคันนี้เขาเหมือนกับเมาแหละ
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเขายังงงอยู่เลยว่าแบบเหมือนกับเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขา
ทีนี้ฝั่งคนถ่ายคลิปน่ะเขาก็ไม่ได้อยู่รอจนตำรวจมาหรอกเขาก็ไปก่อน
เขาถ่ายไว้ได้แค่นี้ รู้ว่ารถคันนี้หยุดแล้วนิ่งแล้ว ไม่พยศแล้ว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ

คนขับเนี่ยก็นิ่งงงมึน
ใช่ก็ยังพูดไม่รู้เรื่องอยู่อะค่ะ
แต่ทีนี้นักข่าวของเราไปตามคนถ่ายคลิปนะตามจนเจอ
แล้วก็ได้คุยกับคุณสหรัฐอัดประจงอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะเป็นคนถ่ายคลิป
ซึ่งเขาเป็นพนักงานส่งของของบริษัทเอกชน
เขาก็บอกนะผมเห็นรถเก๋งขาวขับล้อแบบบดถนนไฟแลบมาตั้งแต่ลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
ขับตามถนนลาดพร้าวไปสองกิโลกว่ากว่าจะยอมจอดเนี่ย
ผมก็ตกใจนะเพราะว่าเห็นไฟมันแป๊บมาที่ล้อแบบนั้นน่ะ
แล้วอย่างรถเขาน่าจะเป็นเครื่องเบนซินกลัวเหมือนกันว่าจะเกิดไฟลุกมากกว่านี้
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยพอพี่สนมาคุยเนี่ยคนขับเก่งเขาก็เลยลงมาจากรถ
แต่เขาก็พูดจาแบบไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
เดี๋ยวลองฟังเสียงคุณสหรัฐคนที่ถ่ายคลิปหน่อยค่ะ ก็เห็นรถเก๋งรถเก๋งคันดังกล่าวพี่ขับอยู่แล้วไฟแลบออกมา ผมก็เลยเหมือนเขาลากของอะไรมาหรือเปล่า ผมก็เลยขับตามตูด
ผมก็เลยออกเลนซ้ายเพื่อดูว่าเขาเหยียบอะไรมาทีนี้เห็นเป็นล้อเขาครับวิ่งอยู่บนถนนแบบไม่มียาง
ตัวเองเนี่ยเขาก็งงเหมือนกันว่าไม่รู้ว่ารถผมโดนชนหรือว่าไปชนคนอื่นมา

แต่ว่าอันนี้ก็เป็นคลิปที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะฮะ

แล้วก็นี่ไม่รู้ไปโดนอะไรมากันแน่